เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้เราได้เห็นลุคเท่ของสายป่านอภิญญา
โอ้โหกรี๊ดกันไปลูกคอเจ็ดแปดชั้นกันไปแล้ว
ในวันนี้เราก็เลยรวบรวมดาราสาวที่เขาหั่นผมสั้น
แล้วเกิดแล้วปังจะมีใครกันบ้างไปติดตามพร้อมกัน

ใช่เพราะว่าเป็นยุคแรกเลยที่ดาราสาวหั่นผมสั้นนะคะ
สำหรับเจี๊ยบโสพิษนภาประเดิมเข้าวงการเล่นหนังโรแมนติกดราม่า
เรื่องกุมภาพันธ์ก็มาในลุคผมซอยสั้นสุดชิค
ชนิดยาวกว่าสกินเฮ็ดนิดเดียวเองคุณ
เรียกว่าฉีกกฎนางเอกในยุคนั้นไปเลยก็ว่าได้
และถ้าไม่พูดถึงคนนี้ก็คงจะไม่ได้นะจ๊ะ
สำหรับสาวก้อยรัชวินที่เข้าวงการมาตั้งแต่ตอนผมยาวสลวย
แต่จู่ก็ลุกขึ้นมาซอยผมสั้นกุด
ซึ่งก็ถือว่ามาถูกทางนะเพราะว่าหลังจากที่
ฉีกลุคสาวหวานมาเป็นสาวเปรี้ยวเฉียวชิคคูเก๋ก็เกิดเกิดเกิด

หน้านี้ก้อยเนี่ยเป็นนางเอกเหมือนกันแต่ไว้ผมยาวไม่เกิดเพราะคนจำไม่ได้
ใช่ เพราะว่าหน้าเขาหวานนะเนาะ ไม่โดดเด่น

และที่ฮือฮาไม่น้อยเลยอีกหนึ่งสาวนะคะ
ก็คือจ๊ะจิตตาพาที่เป็นนางเอกสาวหน้าหวาน
แต่จู่ตัดสินใจซอยผมสั้นเก๋เปลี่ยนลุคเรียบร้อย
กลายเป็นสาวเท่ธรรมแมงไปในพริบตาเลย
คนนี้ก็เตอร์ไพรส์ดิฉันเหมือนกันเพราะว่าพอตัดปุ๊บดูหน้าหล่อ

แต่ที่หั่นผมสั้นแล้วสร้างเซอร์ไพรส์สุดยกให้คนนี้เลยค่ะ

แล้วถูกต้องเธอคือนางสาวไทยปีสองพันห้าร้อย

แต่พอเปลี่ยนมาตัดผมสั้นปุ๊บกลายเป็น
ไม่ใช่เลือกขวาแต่ไม่รู้ว่าหมอจะเลือกดิฉันหรือเปล่า
เสียใจด้วยค่ะหมอมีคนในใจอยู่แล้วนะคะ

มักจะแท็กหากันมาบ่อยดิฉันไม่อยากจะพูดชื่อเลยจริงๆ